รวยรวยรวยเห็งเห็งเห็งใครอยากรวยตั้งใจฟังด้วยนะเจ้าคะ
มาเล่าสู่กันฟังสงสัยวันนี้ต้องให้ชาวราศีเหล่านี้เลี้ยงข้าว
เพราะวันนี้ลีมาพร้อมกับห้าอันดับราศีที่จะได้รับเงินก่อน
แม่เจ้าจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กไม่รู้แต่รวยแล้วอย่าลืมแบ่งหลีด้วยนะอิอิ
อันดับห้าราศีมังกรเทพธิดาแห่งโชคชะตาคงจะเฝ้ามองพี่มังกรมานาน
เพราะเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนแบบงงงจากการถูกรางวัลการเสี่ยงโชคการแข่งขัน
ยกตัวอย่างเช่น ถูกหวย โชคใต้ฝาเครื่องดื่มยี่ห้อดัง หรือชนะแข่งวิ่งเปรี้ยวชิงถ้วยระดับตำบล เป็นต้น
แต่ก็คงไม่ได้เห็นแบบนี้บ่อยยังไงก็อย่าฟุ่มเฟือยนะพี่มังกรจ๋า
อันดับสี่ราศีธนู พี่ธนูนี้จะได้ตังจากความฉลาดปราดเปรื่อง การขายงานขายไอเดียดุจดังสตีฟ จ็อบส์ขายไอโฟน Okay.
โดยเฉพาะอาชีพอิสระและพ่อค้าแม่ขายที่จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
แต่ฟังก่อนว่าต้องขายจากไอเดียอันหลักแหลมของพี่ธนูเท่านั้นถ้าไปลอกของคนอื่นมาก็อาจจะเปลี่ยนจากหัวเป็นก้อย
ขาดทุนย่อยยับก็มีสิทธิ์นะจ๊ะขอเตือน
อันดับสามราศีกุลพี่กุลนี่มาแปลกเพราะพี่กุลจะได้เงินก้อนจากการยืมชาวบ้านหรือกู้เงินที่คนให้ยืม
หรือให้กู้นี้ใจดีดุดดังเทวดาเดินดินเรียกเก็บดอกเบี้ยน้อย
หรือไม่คิดดอกเบี้ยเลยหรือเอาไว้คืนชาติหน้าพี่แกก็อาจจะไม่ว่า
ซึ่งเงินนี้ที่คุณก็เอามาทำกำไรต่อได้อย่างงอกเงยโอ้โห
โชคดีสุดติ่งอันดับสองราศีมีนด้าน
การเงินของชาวมีนนี่อยู่ในระดับทรงตัวแต่จะมีเงินก้อนเข้ามาจากการค้าขายทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
แต่ดวงนี้จะมีมาแค่ทีเดียวยังไงก็วางแผนการใช้เงินดีดีล่ะ
อันดับหนึ่งราศีกรกฎขอบอกเลยว่าพี่จะไม่ได้เงินก้อนหรอกอ้าวงงแต่ช้าก่อน
พี่กรกฎนี้จะได้ของมีค่าที่แปลเปลี่ยนเป็นเงินได้ เช่นสร้อยทองแหวนเพชรหรือของเก่าที่มีค่าที่ดันซุกไปเจอเข้า
เช่น ถ้วยทองคำประดับอัญมณีฝังมุกของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง
โอ้ย เวอร์ไปเยอะ เอาเป็นว่า อยู่ๆก็จะได้ของพวกนี้มาแบบไม่ได้ตั้งใจ
จะเก็บหรือจะขายก็แล้วแต่พี่เลย
ไหนขอเสียงคนดวงเห็นกับห้าอันดับราศีที่จะได้รับเงินก่อน
ดูเสร็จให้แชร์อวดชาวบ้านว่าถ้าได้รับเงินมาจะเลี้ยงชาบูหมูกระทะให้ตายกันไปข้าง
ห้าห้าแต่จำไว้เงินทองถ้าไม่รู้จักวางแผนการใช้ได้มาเท่าไหร่ก็หมด
เพราะฉะนั้นเอามาฝากไว้ที่หลีก็ได้นะ เอะเอะเดี๋ยวช่วยดูให้
สำหรับวันนี้หลีขอบายบายไปก่อน สวัสดีมีชัย I love you.